สวัสดีคุณผู้ชมก่อน

เกาะติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องร่วมกันส่งแรงใจแรงเชียร์ค่ะ

ต่อเนื่องกันเลยกับรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห
เดี๋ยวจบรายการปั๊บก็ไปเชียร์วอเล็กบอลกันต่อเลยนะครับ
วันนี้ไทยเจอกับไต้หวันหรือว่าชายนิสไทเป

นี่ครับติดตามกันให้ได้นะครับสดเลยครับ
ผ่านทางไทยรัฐทีวีวันนี้นะครับ
ติดตามกันได้ช่วงเวลาสักประมาณ สิบห้าจุดสี่ห้า น โดยประมาณนะคุณผู้ชมนะ
หลังจบรายการเราก็ดูกันยาวไปเลย

ก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นส่งแรงใจแรงเชียร์กันมาหน่อยครับ
ก็สามารถพูดคุยแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยได้
ส่งกำลังใจมาผ่านหน้าจอไลน์ไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ

นักวอเล็กบอลทีมชาติไทยแบบรุ่นใหญ่ยังไง

จะส่งกำลังใจให้กับเราสองคนก็ได้ค่ะ

เอาล่ะวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าคึกคักสนุกสนานจริงนะครับ

อะวันนี้เราก็มีกีฬาฮาเฮมาให้ติดตาม

เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่

ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬา

งานนี้นะไม่ได้วัดกันที่อายุนะคะ

บอกได้แค่นี้ไปดูกันเลยในช่วงของ
ตลอดข่าวขำ ตลอดข่าวขำ

บลเกาะหวายจังหวัดสุรินทร์จะสนุกจนน้ำหมากกระจายขนาดไหนไป

เรามาส่งกองเชียร์วัยเก่าเข่ายังไม่
อ้าวเดี๋ยวรอเปลี่ยนเพลงข้างให้ก็ได้
แค่น้องหนูคนนี้เนี่ยแหละครับ

ลองเปลี่ยนเพลงให้ก็ได้ รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ้าบ้าน่ารักไหมพี่ เชฟสเลนเดอร์โอ้โหเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีจริง อ้า
กองเชียร์พร้อมแล้วก็ไปดูลีลาของกีฬาแต่ละอย่าง
พี่ป้าป้าลุงลุงเขาฟิตร่างกายเพื่อเตรียมแข่งขันกันหน่อยเร็
แม่เต็มที่ขนาดนี้เนี่ยตอนแข่งจะขนาดไหน
เริ่มที่ชักเกยอร์นี่แหละครับคนหนึ่งว่าสู้สุดใจแล้ว
แต่กองเชียร์อย่างคุณป้าท่านนี้เนี่ยดูจะสุดใจกว่านะ
อ้าวกองเชียร์ใส่เต็มขนาดนี้เนี่ยก็โยกกันให้สุดกันไปเลย
เอ้า
แหมสุดจริงๆครับสุดจนลงไปนอนกับพื้นกันตามระเบียบแบบนี้นี่แหละครับ
เอ้าง่วงก็กลับไปนอนบ้านกันดีกว่าครับพี่น้อง
มาถึงการเตะบอลกันบ้าง บอกเลยครับว่าเบคแฮมชิดซ้าย โรนัลโดชิดขวา
เมสซี่ยังต้องมองตาค้างแม่กับนักเตะเซียวลิมยี่คนนี้แหละครับ
มาดูพลังการเตะของแม่เขาหน่อยครับ
ลูกเตะตีนระเบิดมาแล้ว

แข่งกันเหนื่อยมาแบบนี้เนี่ยรุ่นใหญ่ไฟแรงสูงเขาก็มีวิธีผ่อนคลาย
ด้วยการ ด้วยการ
ด้วยการกินหมากพลูข้างสนามแบบนี้นี่แหละครับแม่ และ

ครับ กองเชียร์สนุกกว่ามาก
นักกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยเขาก็จะมีวิธีผ่อนคลายที่แตกต่างกันออกไป

แต่นักกีฬาสูงวัยแบบนี้ผ่อนคลายด้วยการเคี้ยวหมากครับ
จะได้อารมณ์ดีมีเพื่อนมีเพื่อนคุยตั้งวงกินหมากตำหมากกัน โอ้โหชักเขย่อกันไปน้ำหมากกัน
ใจเลยคุณ มันเป็นสีสันของกีฬา

แม้ว่าอายุจะเยอะแล้วแต่ความแข็งแรงนี่สุดยอด เลยนะ เออ สุดยอดเลยสุขภาพต้องแข็งแรงด้วย จริงๆแล้วมันก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายดีด้วย ผมเลยนึก

มันชักเขย่อหรืออะไร
ท่าอะไรคุณเล่นกีฬาอะไรของคุณ
แต่ว่าวันนี้นะก็ยังอยากให้คุณผู้ชมนะคะ

ส่งไลน์กันมาเยอะเลยนะคะ

ส่วนในวันนี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์

ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันที่มันดุเด็ดเผ็ดมันมาก
ท่วงท่าลีลาการเต้นกระจาย

สากสั่นคกแตก ว่ากันไปแล้วผมจะพาไปตลอดกินกับอาหารทะเลสดๆ เออเอาสิ
กับบรรยากาศวิถีชาวเลนี่ ไปเลยไปเลย ชาวเลชาวเล
สุดยอดมาก ครับ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ เรื่องราวของ
กินเนี่ยยังมีอีกนะคะคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปลองลิ้มชิมรสหนึ่งเมนูแปลก
เขาบอกว่าหมูหันยังต้องชิดซ้ายเลยอะ